สำหรับการแถลงปิดคดีคุณแตงโม สิบแปด เมษายน
รอแล้วอยากวาบไปวันจันทร์หน้าเลยอยากรู้ค่ะ

เพราะเมื่อวานท่านรองผู้การภาคหนึ่งเปิดเผยออกมาแล้ว

แล้วก็แถลงนั่งคู่กับทนายเดชา
รองผู้การภาคหนึ่งคือพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญเนี่ย
แถลงออกมาบอกว่าเตรียมฟังกันได้เลย
เดี๋ยววันที่ สิบแปด เมษาจะมีการแถลงปิดคดีคุณแตงโม

มีความคืบหน้าในเรื่องของคดีไปแล้วกว่า
วันที่สิบแปดเมษาแถลงสรุปสำนวนคดี
วันดังกล่าวตำรวจจะทำเป็นกราฟิกเลยนะ
แล้วก็จะชี้แจงรายละเอียดในประเด็นที่เป็นข้อสังคมสงสัย

ไอ้ประเด็นดราม่งดราม่าอะไรเนี่ย
ก็จะตอบกันทั้งหมดเลยนะฮะ
เมษายนนี้นัดกันไว้เลย

ส่วนทนายเดชาที่นั่งอยู่ข้างเนี่ย
เมื่อวานจริงทนายเดชาควงมานะ
ควงคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม
มาพบตำรวจเพื่อให้การเพิ่มเติม
บุคคลที่ทำให้แม่ไม่สบายใจ
ซึ่งมีหลายบุคคลทั้งการกล่าวหาหรือทำให้แตงโมได้รับความเสียหาย
ขณะนี้มีบุคคลที่ทำให้แม่ไม่สบายใจ
มากกว่าสิบคนนี่ทนายเดชาเปิดเผย

เหลือท่านรองผู้การกับทนายเดชา
แต่มีคนยืนอยู่ด้านหลัง
ก็คือนายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

ยืนจดจ้องทนายเดชาอยู่ด้านหลัง
ด้อมมองอยู่แบบนี้เอากอดอกบ้างมองบ้างฟังบ้างนะฮะ
มีช่วงหนึ่งที่นักข่าวสอบถามรองผู้การภาคหนึ่ง

ที่มีคนออกมาให้ข้อมูลเรื่องการรับงานเอ็น

จะมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่พูดหรือไม่ครับ
และนายสันทนะจะเข้าข่ายบุคคลที่จะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่ครับ

ระหว่างนั้นนายสันทนะตะโกนขึ้นมากลางวงแถลงเลย
เพราะคุณสันทนาอยู่ข้างหลังนี่ชี้มา

ทนายเดชาก็พูดชื่อออกมาเลยดิ
นี่คุณสันทนะบอกแบบนี้นะฮะ
และทนายเดชาหันไปตอบสั้น

จากนั้นทนายเดชาหันมาแถลงต่อกับนักข่าว
โดยไม่ได้หันไปสนใจคุณสันทนาอีก
นี่เป็นจังหวะสั้นตรงนี้นะฮะ

แต่บอกว่าท่าทีทนายเดชาดูซอฟต์ลง

ก็คุณสันทนาเขายืนอยู่ข้างหลังกอดอกอยู่แบบนั้น
จะไปถกไปเถียงกันทำไมเดี๋ยวเป็นเรื่องนะฮะ

นายสันทนะพยายามขอเข้าไปพูดคุยกับคุณแม่พนิดาด้วยนะ

โดยจะคุยกับคุณแม่เพื่อให้ทราบความจริงที่เกิดขึ้น
ว่าตัวเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อคดีนี้
อันนี้รองผู้การภาคหนึ่งกับทนายเดชา

หลังจากนั้นเวลาสักประมาณโอ้โหเกือบทุ่มนะคุณนะ

เพราะว่าจริงแม่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนี่สี่ชั่วโมงกว่าเลยนะ
ทีนี้พอแม่ลงมามากับทนายเดชา
ให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกรอบนึงค่ะ
แม่ก็บอกนะว่าสิ่งที่อดีตตำรวจคนนี้พูด
เป็นการใส่ร้ายตังโมทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง

ใช่แล้วแม่ก็ถามแล้วนักข่าวก็เลยถามไงว่าแม่เคยเตือนไหมเคยบอกอะไรไหม

แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยการที่อดีตตำรวจคนนี้
จะบอกว่าเอาข้อมูลมาเปิดเผยเพราะว่าหวังดีกับน้องตังโม
แม่มองว่าเขาไม่ควรใช้วิธีนี้ไหม
โทรมาสิโทรมาคุยกับแม่ส่วนตัวเลย

ว่าทุกวันนี้แม่ยังคิดถึงแตงโมทุกวันนะ
แต่ว่าก็เริ่มจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
ยังคงพูดคุยกับแตงโมทุกวันเหมือนกัน
ที่บ้านก็มีรูปขนาดใหญ่ของคุณแตงโมอยู่แล้วสองรูป

บอกว่าเป็นรูปที่แฟนคลับส่งมาให้แม่

ลูกสาวแม่สวยมากนี่แม่บอกแบบนี้
ซึ่งแม่จะเอารูปนี้ขยายใส่กรอบแล้วก็ติดไว้ที่บ้าน

เหมือนแตงโมได้ไปอยู่สวงสวรรค์แล้วนะครับ

ดน้ำขอพรแม่แต่ปีนี้ไม่มีลูกแล้ว
แม่ก็จะไปโบสถ์นะฮะ
ไปโบสถ์เพื่อระลึกถึงลูกนะครับ
บ้างถึงกรณีภาพจากกล้องหน้ารถที่บังแจ๊กเขานำมาโพสต์ทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าเป็นกล้องหน้ารถนะที่นี่ที่อะไรนะคุณกระติกนั่งไปกับคุณโบทีเค
ใช่แล้วเนี่ยเป็นภาพกล้องหน้ารถแล้วมีภาพหนึ่งที่ขับเข้าไปในหมู่บ้านเลยเนี่ย
คือทนายเดชาบอกว่าคลิปกล้องหน้ารถเป็นความลับในสำนวนคดีนะ
ซึ่งบุคคลทั่วไปไม่มีสิทธิ์ได้ไปอย่างแน่นอนแม้กระทั่งผมเองก็ไม่เคยเห็น
ไม่กล้ายืนยันเลยว่าคลิปที่บังแจ๊กโพสต์เป็นของจริงหรือไม่
แล้วก็ไม่ทราบว่าบังแจ๊กได้มาได้อย่างไรนะฮะ
อันนี้คือที่สพเมืองนนท์นะคะตัดภาพมาหน่อยไหมมาดูที่ภาคหนึ่งกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณกระติกอิสรินเนี่ยนะก็มาพร้อมกับทนายความ
มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยแม่กับทนายเดชาเนี่ยไปแจ้งเอาไว้
นี่ก็มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะมีการสอบปากคำกันสองชั่วโมงกว่า
แล้วรอบนี้นะคุณกติกพูดกับสื่อเยอะกว่าเดิมนะ

ก็อธิบายแหละเพราะว่ากรณีที่โดนไปล่าสุด
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำลายหลักฐานลบรูปในมือถือ
ซึ่งคุณกระติกก็บอกว่าก็มีการลบรูปจริง
แต่รูปนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลย
คือถ่ายภาพมามันไม่สวยมันเบลอก็ลบก็ปกติหรือเปล่า
บอกก็เหมือนคนทั่วไปนะถ่ายภาพไม่สวยเบอร์ก็ลบทิ้ง

หลายคนสงสัยว่าทำไมเสื้อของคุณกติกต้องมีการเซ็นเซอร์
เพราะกระติกใส่เสื้อแบบไหนมารู้ไหมคุณ